เอามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมคะตอนนี้ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวน้านะคะ
น้าอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีที่แม่แล้วก็เครือญาติเนี่ย
ร่วมกันนะคะสังหารลูกชายของตัวเองค่ะ

ถ้าเทียบศักดิ์กับผู้เสียชีวิตเนี่ยคนนี้คือเป็นน้า นะคะคือนายทฤษฎีหรือว่านายชาย ครับ
ซึ่งกลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ในคดีฆาตกรรมในธีรพลโพพันธ์
ซึ่งถูกพบเป็นศพในสวนมะพร้าวถูกยิงนะคะ
คดีนี้ตอนเกิดขึ้นแรกเนี่ยตำรวจยังไม่รู้เลยนะคะว่า

เขาก็สืบทราบแกะรอยจนทราบว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายธีรพลเป็นคนที่อยู่ที่สมุทรประการ
แล้วก็ขยายผลจนรู้ว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมดสามคน
ร่วมมือกันแล้วเป็นเครือญาติกันหมดเลย
ก็คือน้าชายนะคะคนนึงและอีกคนนึงก็คือแม่แล้วก็พี่ชาย
เป็นญาติ กันแท้ๆเลย นะแม่แท้ๆพี่ แท้ๆน้าแท้ๆ ญาติ กันแท้ๆ เลยครับ

บอกว่า ตนเองเนี่ยตั้งใจจะขับรถไปมอบตัวกับตำรวจอยู่แล้ว

แล้วที่ต้องยิงหลานทิ้งเนี่ยนะคะผู้ต้องหาอ้างว่า
เพราะหลานชอบใช้ความรุนแรงกับแม่ตัวเองแล้วก็ญาติคนอื่น

ก็เลยร่วมมือกันเพื่อที่จะจบปัญหานี้ค่ะ
มันไหม ยิงยิงมันจริงยิงแบบไหน ยิงจริงครับ มันทำไรที่เจ้าผมคิดว่าผมว่า อ่าก็คือว่าอยู่กลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่กับยาย ยาย ยายคือว่าผมตั้งใจ พามา อยู่กับยาย ซึ่งก็ทีนี้ก็ มันรบใหญ่แล้วมันจะลบใหญ่หน่อยกับบ้านก็กับบ้านกับได้นั่นนะซึ่งว่าผมผมก็เลมันทำอะไรพี่เจ้า แล้ว แล้วมันเพื่อความไปยิงเมีย ตรวจ ก็ไปอยู่กันละซึ่งเหมือนเพื่อน ยว่า

ซับซ้อนสุดสะเทือนใจจริงๆนะคะ
เพราะว่าเครือญาติเนี่ยฆ่ากันเอง
นะคะแล้วหนึ่งในนั้นแม่กับพี่ชายเป็นคนบงการด้วยค่ะ
หลังจับกลุ่มตัวน้าชายแล้วเนี่ยนะคะ
ก็พาไปที่โรงพักแล้วเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
นะคะแล้วก็จับกลุ่มคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ครับ